ต้องขอบคุณพี่ไมค์พี่รมพรของเรามากนะคะ

ภาพนี้เลยเพราะว่าเป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สดร้อนนะคะที่ปลาร้าแลนด์ดินแดนแห่งปลาแดกวาซ่านนะคะ
ของนักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานพี่ไมค์พี่รมพรค่ะ
พี่แกถือเลิกงามยามดีนะคะจัดโต๊ะหมู่บูชาเครื่องไหว้พร้อมกับทำพิธีบวงสวง
เรียกว่าจัดเต็มอย่างที่พลอยบอกเลยนะคะ
แล้วก็อันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมามาสถิตณปาร้าแลนด์ค่ะ

ซึ่งส่วนตัวทางพี่ไมค์เองก็มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาต่อองค์ปู่องค์ย่าอยู่แล้วล่ะคุณผู้ชม
โหได้ยินเสียงแบบนี้มันขลังนะมีพ่อพรามด้วย
นอกจากนี้นะคะพี่ไมค์เปิดใจด้วยนะคะว่าเตรียมจะสร้างพ่อปู่แม่ย่าพญานาคไว้ที่ปลาร้าแลนด์นี่แหละค่ะ
เพื่อแฟนเพลงใครไปใครมาจะได้กราบไหว้กันค่ะ
เพราะมีความเชื่อว่าท่านจะให้พรแบบนี้เลย
แต่สิ่งที่เราโฟกัสแน่นอนคุณผู้ชมมีพิธีบวงสวงแบบนี้

นั่นไงคุณผู้ชมต้องบอกว่าดูให้ดีค่ะ
นานทีปีหนนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่พี่ไมค์พี่รมพรให้ดูตัวเลขค่ะคุณผู้ชม
นอกจากร่วมพิธีแล้วนะคะก็เป็นคนจุดทูปเองเลยค่ะ
เลขทูปที่อยู่ในแก้วนะคะที่ทำพิธีคือเลขนี้เลยนี่
ให้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะคะย้ำอีกทีค่ะสองสี่หนึ่งกับ
ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะซึ่งก็มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
กันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับชาวไทยทุกท่าน
แล้วก็พี่น้องญาติเพลงครับ ก็วันนี้เป็นวันดี
ผมเองก็ได้ทำพิธีนะครับที่ตรงนะฮะร้านของฝาก
ตรงแซ่บไม้แลนด์นะครับร้านกาแฟเพราะว่า
ทำพิธีบวงสวงเจ้าที่เจ้าทางอัญเชิญพระแม่ธรณี
เพราะว่าคือเราก็อย่างที่บอกคือเราก็มีความเชื่อความศรัทธา
จะทำเป็นองค์สร้างองค์ปู่ย่าพญานาคตรงนี้ขึ้นมา
เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาที่ร้าน
ของฝากก็ยังได้มาไหว้องค์ปู่พ่อปู่ศรีโทย่าปฐุมาเทวี
นะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
สำหรับท่านที่เรื่องชอบเรื่องของความเชื่อความศรัทธาตรงนี้อยู่
ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาได้ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ย้ำกันอีกที
เลขให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อเน้นว่าเราคือปังนะคะ

เลขที่ยังไม่ออกนะคะแต่ว่าออกที่ปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์ค่ะ
ห้า อ่า ฟังไม่ไหว
ใกล้แล้วใกล้ที่เราจะรู้แล้วแหละว่าสองตัวนี้จะออกจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะ